อีกหนึ่งเรื่องค่ะความคืบหน้ากรณีน้องทรายที่โดนคุณครูเนี่ย
ปาแก้วใส่หน้าจนหน้าเบี้ยวนะคะที่เป็นประเด็น
จังหวัดนครราชสีมา ที่ปาแก้วกาแฟโดนหน้านางสาวนรดี
เจาะสันเทียอายุ สิบเจ็ด ปี หรือว่าน้องทรายลูกศิษย์
ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนกลายเป็นกระแสวิจารณ์อย่างดุเดือดในโลกโซเชียล
ล่าสุดครูพละผู้ก่อเหตุได้เปิดใจกับทีมข่าว
โดยกล่าวเพียงสั้นๆค่ะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ต้องการชี้แจงใดๆ
เพราะเกรงว่าจะกระทบต่อน้องซายผู้เสียหาย
ซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของตัวเอง
เรื่องที่เกิดขึ้นขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ซึ่งตัวเองมีความรักแล้วก็ผูกพันกับลูกศิษย์ทุกคน
รวมถึงตัวน้องซายด้วยไม่คิดจะทำร้ายลูกศิษย์อย่างแน่นอน
ยังรักแล้วก็เป็นห่วงน้องซายในฐานะครูกับลูกศิษย์เหมือนเดิมค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลาจะช่วยคลี่คลายให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี
ตอนนี้บอกว่าขอมุ่งมั่นพาเด็กนักเรียน
ไปเข้าร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ก่อนค่ะ
ด้านดรชูเกียรติวิเศษเสนนะคะผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ดนครราชศรีมา
เปิดเผยว่ากรณีคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
สรุปความผิดของนายภัยทูลว่ามีความผิดวินัยไม่ร้ายแรงนั้น
ทุกอย่างว่าไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
จากเพื่อนร่วมชั้นเรียนแล้วก็คุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
เห็นตรงกันว่าครูปาแก้วกระทบหน้าต่าง
ก่อนกระเด็นไปโดนหน้านักเรียน
ไม่ได้ปาใส่หน้าโดยตรง แล้วก็กระทำโดยไม่ได้ตั้งใจ
ซึ่งขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการชุดที่ สอง

โดยก็มีนายสุพลจอกทองผู้อำนวยการโรงเรียนสุรนารี

เพื่อสอบปากคำทั้งครูภัยทูลแล้วก็น้องซาย
ซึ่งถ้าผู้เสียหายมีหลักฐานว่าครูปาแก้วใส่หน้าโดยตรง

เพื่อนำไปสู่การพิจารณาเพิ่มโทษต่อไปได้ค่ะ